เมื่อวานนี้ในเน็ตเขามีการแชร์กันสนั่นเหมือนกัน
เป็นภาพจาก อุปกรณ์ที่ขนผ่านเครื่องบินนะครับ
สายการบินนกแอร์เป็นสายการบินที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดี
ก็ออกเดินทางจากดอนเมืองนี่แหละฮะทะยานขึ้นฟากฟ้าไป

ปรากฏว่านุ่มนักดนตรีเจ้าของกระเป๋าใบนี้นะครับ
โพสต์ภาพออกมาโวยกันเลยว่าโอ้โหกระเป๋าพังหมดเลยฮะ

ทำไม เปิดมามันถึงแตกแหลกละเอียดได้ขนาดนี้ อา

อุปกรณ์ภายในก็เป็นอุปกรณ์มิกเซอร์
ของเครื่องเสียงที่จะไปเล่นดนตรีนี่แหละ

ซี อี โอ ของนกแอร์คือคุณพาทีสารสิน
ก็เป็นคนที่คล่ำวอร์ดในโลกโซเชียลอยู่แล้ว
เห็นปั๊บก็ส่งข้อความไปบอกเลยว่า
จะรับผิดชอบเรื่องดังกล่าวครับ
เหตุการณ์นี้นะครับเปิดเผยโดยสมาชิก Facebook
ที่ชื่อว่าคุณณัฐพลพรมลา
เป็นนักดนตรีนะครับที่อยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง

ผ่านทางสายการบินนกแอร์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา

อุปกรณ์ดนตรีที่ใส่กล่องเหล็กมาอย่างดี

ก่อนที่ต่อมานะคะนายณัฐพลจะโพสต์ภาพรายงานความคืบหน้าค่ะ
ว่าได้คุยกับทางคุณพาธีสารสิน

บอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่ไหวจริงๆ

ในเรื่องค่าความเสียหายจะชดเชยให้นะคะ

นายพาธีระบุปิดท้ายบอกว่า
เข้าใจในหัวอกนักดนตรีด้วยกัน

คุณพาธีนี่เขามีงานอดิเลกคือเล่นดนตรี

ก็ต้องยอมรับว่าคุณดุงเข้าถึง

เพราะว่าตัวเองก็มีกีต้าที่เป็นของรักของหวงอยู่มากมาย
ทำเอาผู้เสียหายก็ประทับใจไปเหมือนกันกับเฟื่องเลยนะคะ
นี่สายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีนะครับ
ก็เลยทำการสอบถามไปยังคุณพาธีสารสิน
ประธานเจ้าที่บริหารบริษัทสายการบินนกแอร์จำกัด

เบื้องต้นได้ติดต่อคุยกับทางผู้โดยสารแล้ว
และก็เข้าใจในหัวอกนักดนตรีด้วยกัน
ซึ่งอุปกรณ์ดังกล่าวเป็นตัวมิกเซอร์ไว้ปรับแต่งเสียง
และจากที่ดูภาพแล้วก็คาดว่าคงซ่อมไม่ไหว
ผมจึงตัดสินใจชดเชยโดยการซื้อตัวใหม่ให้เลย
ส่วนสาเหตุนั้นพบว่าเกิดอุบัติเหตุระหว่างขนถ่ายสัมภาระ
และมีรถบัตรเข้ามาเหยียบซ้ำ
จึงทำให้เกิดความเสียหายตามภาพที่ปรากฏนะครับ
ใช่ แล้วก็เป็นการแสดงความรับผิดชอบที่น่าจะพึงพอใจกับทั้ง สองฝ่ายนะฮะ อืม
แต่ไม่รู้ว่างานที่กำลังจะไปแสดงนี่แสดงทันหรือเปล่านะ